ตอนนี้สถานการณ์ฝนน่าจับตามองนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของฝนที่อยู่ทางตอนกลางของประเทศ
แต่ว่าล่าสุดมีรายงานแล้วนะคะสำหรับภาคเหนือค่ะ
มีฝนตกโปรยปลายลงมาในบางพื้นที่นะคะ
คุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันจะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบ
ทั้งสภาพอากาศรวมทั้งสภาพฝน ของแต่ละจังหวัดแต่ละภาคครับ

คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบลักษณะอากาศในเมืองไทยของเราณขณะนี้
แต่ละพื้นที่แต่ละภาคนั้นยังคงต้องเผชิญกับความแปรปวนอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นสุดสัปดาห์นี้ใครจะวางแผนไปท่องเที่ยวตามเมืองใหญ่
ไปดูกันนะครับว่าแต่ละเมืองเป็นอย่างไรกันบ้าง
เราไปเริ่มต้นที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือที่บริเวณจังหวัดเชียงราย
จากการตรวจสอบสภาพอากาศตลอดทั้งสัปดาห์

โดยคาดการณ์ว่าช่วงวันเสาร์นี้จะเริ่มมีฝนตกในพื้นที่นะครับ
ขณะที่อุณหภูมินั้นจะลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ
การว่าต้นสัปดาห์หน้าจะสังเกตว่าต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด องศา
สูงสุดเพียงแค่สิบหกองศาเท่านั้น
จากการคำนวณพบว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะวันสองวันนี้ฝนอาจจะเยอะเป็นพิเศษ
อุณหภูมินั้นเช่นเดียวกันครับจะลดลงอย่างต่อเนื่องครับ
จาก สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส สามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับจะลดไปเหลือประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
อุณหภูมิสูงสุดในขณะที่ต่ำสุดก็จะลดต่ำลงด้วยเช่นกันในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
มาที่ภาคกลางนะครับที่บริเวณจังหวัดลบบุรีครับ

วันสองวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝน
ในขณะที่ต้นสัปดาห์หน้าฝนจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อุณหภูมิก็จะลดลงเช่นเดียวกันครับ

ที่อุณหภูมิก็จะค่อยดิ่งลงด้วย

ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียสในรอบ เจ็ด วันนี้จะลดไปเหลือประมาณ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียสต่ำสุด
ประมาณ สิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ ล่องใต้ไปที่สงขลากันบ้างนะครับเป็นสงขลาตอนล่างวันสองวันนี้ฝนอาจจะยังน้อยหน่อยนะครับฝนจะกลับมาตกหนักอีกครั้งในวันจันทร์หน้า
เพราะว่ากระแสลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ

สูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศา
ต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียตนะครับ

แต่ว่าตั้งแต่สุดสัปดาห์นี้เป็นต้นไป

ระหว่างวันนั้นสูงสุดอยู่ที่ประมาณ

ต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ยี่สิบหก องศาเซลเซียต

ก่อนที่เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ฝนจะกลับมาตกอีกครั้งหนึ่ง
เช่นเดียวกันกับพื้นที่อื่นบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
สังเกตว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมิจะค่อยสูงขึ้นเล็กน้อย
และต้นสัปดาห์หน้าครับอุณหภูมิจะค่อยลดลงนะครับ
ต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดองศานะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสเท่านั้นในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
หมายความว่าหลายพื้นที่ในประเทศไทยครับในช่วงต้นสัปดาห์
คงได้สัมผัสอากาศเย็นลมหนาวเย็นใจแน่นอน
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ
ยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับ